จากรถบัสเบรกแตกขออุบัติเหตุอีกสักข่าวหนึ่งละกันค่ะ
นี่เกิดขึ้นที่โคราชเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้

เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้เธอขับรถมา
แล้วปรากฏวูบหลับในดูสภาพรถสิคุณ

คือเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ตกลงไปในป่าย่าข้างทางแบบนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าตัวเธอเนี่ยโดนอัดก๊อปปี้ก็อาการก็สาหัสเหมือนกันค่ะ

กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บ

ถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับเบาะคนขับ
ในรถเก๋งคันนี้เก๋งสีดำอะค่ะ
ซึ่งสภาพรถเนี่ยพังยับทั้งคันเลย

คือรถมันพลิกคว่ำตกถนน
แล้วก็อยู่ตรงป่าย่าข้างทางแบบนี้
จุดตรงนี้คือริมถนนสาย สองสองห้าหก ชัยบาดาลด่านขุนทดนะคะ
อยู่ที่ใกล้กับโรงแป้งที่ตำบลห้วยบงของโคราช
เจ้าหน้าที่พอไปถึงเนี่ยค่ะดูสิจังหวะที่จะช่วยชีวิต
ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางเนี่ยงัดโครงรถก่อน
แล้วก็นำตัวคนเจ็บซึ่งเป็นคนขับออกมา
ปรากฏว่าตอนที่เอาตัวเธอออกมาได้เนี่ยนะโอ้โห
แขนขาขวาเนี่ยหักผิดรูป
สื่อสารยังรู้เรื่องถามก็ยังตอบได้
เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าเธอขับรถทางไกล
นอนน้อยทีนี้พอขับตามทางมาเรื่อยจุดตรงนี้ค่ะวูบ
หลับในคุมรถไม่อยู่รถก็เลยเสียหลักไปพุ่ง
แล้วก็พลิกตะแคงตกข้างทางแบบนี้กู้ชีพก็ต้องประถมพยาบาล
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลด่านขุนทดต่อไปนะคะ ครับ